แล้วไปดูกันต่อเลยกับความน่ารักอีกหลายบ้านนะคะ
ช่วงอยู่บ้านแบบนี้เขาหาอะไรเล่นหาอะไรทำกันเยอะแยะเลยค่ะ
เริ่มกันที่บ้านแรกนะคะไปดูน้องปรางกันหน่อย
คุณผู้ชมน่ารักเหมือนกันลูกสาวคนโตของพ่อมิคบรมวุฒิค่ะ
แล้วก็แม่เบ้นพรชิตานั่นเองค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชมลองสังเกตของเล่นน้องดูดีนะ

มันคล้ายคลับคลาเหมือนว่าเป็นแพมเพิร์สไหม

เอามาโชว์คุณแม่บอกว่าเป็นหมวกนะ
รู้เลยว่าแอบไปจิ๊กของน้องชายคนเล็กมา

พอมิกเห็นเข้าค่ะต้องรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิปเลย
แล้วก็แซวลูกสาวด้วยนะคะว่า

ถึงต้องเอาหมวกไหมพรมมาใส่หัวแบบ

คิดดีช่วงนี้เขาไปต่างประเทศกันเยอะนะ

คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่น้องไนร่ากันบ้างดีกว่านะคะ
ลูกสาวพ่อกายแม่ฮารุจ้ะ

รู้จักการแบบแต่งนงแต่งหน้า

แล้วเวลาจะออกงานแต่ละที ก็ต้อง มีการเสริมสวย นิดนึงละกันใช่ ค่ะ เด็กๆหนูก็
ไม่งอช่างนะจ๊ะลงมือแต่งเองไปเลยจ้ะ
ผลออกมาเป็นไงจะสวยจะแซ่บเวอร์ขนาดไหน

พร้อม ต้องแต่งตัวพร้อมลิปสติกพร้อม เขียนคิ้วพร้อมแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ใส่ชุดพร้อม กระเป๋าพร้อม นาฬิกาพูดพร้อม ลิปสติกนี่ ไปอยู่ห้องไลล่านะคะ นี่ไปกันเลยค่ะ มา
นาฬิกาพูดนะนาฬิกาพูดพอ
ฬิกาเด็กเนี่ยก็จะมีแบบว่ารุ่นพิเศษที่แบบเอาไว้พูดได้

ตามลูกไง ดิฉันชอบนะการรีวิวขนคิ้วพร้อมลิปสติกพร้อม
ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วออกจากบ้านได้ค่ะ เออน่ารัก
กับบ้านนี้นะคะบ้านของคุณต้นหอมเด็กชายปกป้องเนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคุณแม่เนี่ยชอบแต่งตัวแต่งเนื้อแต่งตัวใช่ไหมคะ
ลูกชายก็ไปหยิบมาค่ะหยิบมาแต่งตัวคุณผู้ชมจะเป็นยังไง
ไปชมคลิปเลยนะคะเรียกว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
รองเท้าสวยจังเลยอะใส่ไปไหนฮะ เราไปสวนด้วย ไปสวน
ใส่รองเท้าเดินชมสวนเหรอ อืม คุณคะ มันแล้วมายืนอะไรตรงกำแพงมืดๆอย่างเงี้ยคะคุณ
เดินเก่งนะต้องบอกแบบนี้นะ ช่วงวัยนี้อยู่ในวัยเรียนแบบ
เห็นผู้ปกครองทำอะไรหยิบจับอะไรก็ทำตามหมด
นะช่วงนี้ เออนะคะ ก็น่ารักดี อืม ใช่ค่ะ
ปกป้องมีเพื่อนเล่นเยอะเลยคุณผู้ชมค่ะ
ก็น่ารักแล้วก็ถ้าใครชอบน้องก็ติดตามกันได้ละกันนะคะ